แล้วก็ไปดูปุ๊กลุกกันต่อเลย ขึ้นอีกแล้ว
ปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์วัชรตกูลค่ะ
พูดเลยนะคะเมื่อวานนี้หลายคนกลบข่าวลือไปเลย
เอาให้มันจบนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเมาส์กันเยอะใช่ไหม

มีประเด็นให้ชาวเน็ต รับสมองกัน แทบทุกวันเลย นางงามผม ตรง แผลงฤทธิ์เรื่องมากจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างออกมา พร้อมๆกับคู่จิ้นลวงโลก คือพอพูดอะไรนะ นางแบบผมตรง เออนางงามผมตรง เออเออ

ไม่มีใครนึกถึงคนอื่นหรอกนอกจากปุ๊กลุ๊ก
คือคนอื่นทำผมตรงไม่ได้เลยใช่ไหม

ออกสื่อเนี่ยแหมรักกันแทบตายแต่รับหลังไม่กินเส้นกันค่ะ

หวยก็มาออกที่นางเอกสาวปุ๊กลุ๊ก
ฝนทิพย์กับไม้พัทรเดชนั่นแหละ
จะเป็นยังไงเกลียดกันจริงหรือเปล่า

เสียงมันจะแซงแซ่นิดนึงนะคะ ทำไมทุกคน

แต่เขาก็พูดอีกว่าผู้จัดการเนี่ยผอม

เรื่องมากแล้วก็อยากรู้ว่าใครด้วยค่ะ
จริงมันก็ไม่น่าจะมาที่เราได้เลยเนาะ

หลายคนก็เห็นแบบเราอยู่ในกลุ่มเดียวกันตลอด